อีกหนึ่งคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ลบบุรีนะครับ
กรณีของนายอ้นมือมีดแทงอดีตแฟนสาว ยี่สิบเจ็ด แผล
จนเสียชีวิตคาร้านเสริมสวยนะครับ
วันนี้ทางตำรวจนำตัวออกมา
เพื่อจะทำแผนจำลองประกอบคำรับสาภาพ
แล้วก็มีการให้นายอ้นมือมีดเนี่ยนะครับ
ได้เห็นรูปของอดีตแฟนสาว
แล้วก็ได้ขอขมาต่อหน้ารูปของอดีตแฟนสาวหรือผู้ตาย
ปรากฏว่านายอ้นร้องไห้ออกมาเพราะสำนึกนะครับ
ไปฟังเสียงช่วงนั้นกันหน่อยนะฮะ
นี่แหละครับในช่วงที่นายอ้นหรือว่านายธนวัฒน์นรินสุด
อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นผู้ต้องหาฆ่าอดีตแฟนสาวนะครับ
ใช้มีดแทงนางสาวจุตุพรดีคล้ายหรือว่า
แตงอ่อนอายุ ยี่สิบแปด ปี ถึง ยี่สิบเจ็ด แผลจนเสียชีวิตนะครับ
นายอ้นผู้ต้องหาถูกตำรวจนำตัวออกมาจากห้องขัง
พเมืองลบบุรีนำตัวแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
แล้วก็ทำแผนจำลองประกอบคำรับสาภาพนะครับ
โดยมีพลตำรวจเอกอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ก็เดินทางมาแถลงข่าวแล้วก็ทำแผนด้วยตนเองครับ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยจากตำรวจควบคุมฝูงชนกว่า ห้าสิบ นาย
เพราะเกรงว่าจะมีคนเข้ามารุมประชาธรรมนายอ้นนะครับ
ตำรวจได้นำตัวนายอ้นมาขอขมารูปศพของน้องแตงอ่อนผู้ตาย
ทันทีที่เห็นภาพนายอ้นถึงกับร้องไห้โฮออกมา
พูดเพียงสั้นว่าเสียใจที่ทำไป
รับเวรรับกรรมที่ตนเองก่อ
และกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าจะถามอะไรผมนักหนา
ผมยอมรับถ้าผมไม่โกรธไม่แค้นผมคงจะไม่ทำ
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าโกรธเรื่องใดถึงได้ลงมือเยี่ยมโหดขนาดนี้นะครับ

แล้วก็ถามว่าแทงไปกี่ทีนายอ้นบอกไม่รู้ไม่ได้นับนะครับมีดเนี่ยยังพลาดมาแทงตัวผมถึงสองแผลที่ขาซ้ายแล้วก็ขาขวาด้วยนี่เขาบอกผู้สื่อข่าวนะครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้จำลองเหตุการณ์การฆ่านะครับ
โดยมีตำรวจหญิงเป็นตัวแทนของผู้ตายคือน้องแตงอ่อน
ใช้เวลาในการทำแผนเพียงไม่กี่นาทีก็เสร็จสิ้นนะครับ
ก่อนที่ผู้สิทธิ์ข่าวก็จะสอบถามประเด็นสุดท้าย
อ้นทำไมถึงโหดร้ายเพียงนี้นะครับ
ในขณะที่แทงน้องแตงอ่อน เสียงร้องหวยหวน
ด้วยความเจ็บปวดของน้องแตงอ่อนที่ร้องขอชีวิตเนี่ย

นายอ้นตอบว่าไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นนะครับ

ผมยอมรับสาภาพทุกข้อกล่าวหา
เรื่องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธไปในเมืองหรือที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

จะนำตัวนายอ้นไปขอสารฝากขังในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ